อีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปที่มีชาวต่างชาติ

บรรยายถึงเรื่องของการที่เขาขึ้นแท็กซี่
จากสนามบินจะกลับที่พักเนี่ย
เขาบอกว่าหนึ่งแท็กซี่ผู้จาไม่เหมาะสมกับเขา

เกิดจากการพูดคุยไม่ลงตัวกันเกี่ยวกับค่าโดยสาร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกดมิเตอร์หรือไม่กดมิเตอร์
การบวกเพิ่มเรื่องของค่าทางด่วนต่างนานา

ระบายสิ่งที่เขาเจอมา
แล้วก็ถามคนไทยว่าถ้าคุณเจอแบบนี้
คุณจะทำอย่างไรคุณคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่เขาเจอ

ใช่ถ้าเราฟังคลิปเขาเราจะเข้าใจ

ถ้าไม่ถามมันน่าเกลียดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะเอากระเป๋านะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่ายคลิปอยู่นะ เออเออจะลอง YouTube ดีกว่า โอ้โห น่าเกลียดมากนะจริงๆอะ
กี้ ตั้งแต่ สนามบินเขาขอห้าร้อยเลยอะเดี๋ยวนี้พอผมบอกว่าเปิด
กันไปไปมาๆใช่ไหมเขาก็เปิดมี
ให้เมื่อกี้เอ่อเจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เขาบอกว่าบวกห้าสิบบาท
มันรถสนามบินอย่างเงี้ยแต่นี่ก็โอเคสี่ร้อย อะไรนะสี่ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
แล้วก็ผมให้ห้าร้อยเขาว่าเนี่ยพอดีเนาะแล้ว
พี่อะเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทครับ อ้าวฝรั่งขี้เหนียว
ทำไมผมว่าอย่างเงี้ยราคาก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับทำไมว่าผมขี้เหนียวอะ อ่า
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคลิปนะฮะเพราะจริงเนี่ยพอเขาเข้ามาในห้องแล้ว
เขาก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดโดยละเอียดเป็นภาษาไทยชัดเจนเลย
เป็นฝรั่งที่พูดภาษาไทยชัดมาก นะฮะ ใช่ค่ะ คือตอนแรกนี่เป็นคลิปที่เกิดขึ้น
จากการที่นั่งอยู่ในรถก่อนแล้วก็พูดคือเป็นการพูดคุยกับแท็กซี่เนี่ย
ตอนอยู่บนรถตอนจะลงจากรถแท็กซี่ก็พูดกับเขาบอกว่า
อย่าเจอกันอีกเลยฝรั่งงี่เง่าด่าเขาแบบนี้
ส่วนตัวฝรั่งชาวต่างชาติคนนี้เองเขาก็บอกว่าขอบคุณนะที่พี่พูดอย่างนี้
ผมถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวผมจะลงยูทูปแล้วก็ถ่ายหมายเลขทะเบียนไว้หมดเลย
หลังจากนั้นเขาก็ระบายสิ่งที่เขาเจอมาทั้งหมดนะฮะ
ตอนที่เขาขึ้นห้องแล้วเรียบร้อยในคอนโดของเขานะเขาก็อัดคลิปอีก หก นาทีกว่า
ระบายสิ่งที่เขาเจอมาทั้งหมดว่าเจออะไรบ้าง
บอกว่าตอนที่อยู่ในแท็กซี่ถ่ายไม่ทันถ่ายได้แค่ช่วงท้ายตรงนั้นแหละ

แต่สรุปแล้ว หก นาทีที่เขาระบายความในใจความรู้สึกออกมา
ก็คือเขาบอกว่าแท็กซี่จะไม่ยอมกดมิเตอร์ตอนที่รับเขาที่สุวรรณภูมินะครับ

ค่าเหมาไปเลยคือเป็นแบบเหมาไปเลยขอห้าร้อย
แต่ฝรั่งท่านนี้บอกว่าผมอยากให้กดมิเตอร์ผมไม่อยากให้เหมาเลย
กดมิเตอร์ได้ไหม๕๐๐มันแพงไปนะ

หลังจากนั้นกลางทางผ่านทางด่วน
ทางด่วนเนี่ยฮะแท็กซี่ก็บอกสามร้อย
ตัวชาวต่างชาติบอกเขาขึ้นรถมาจากสุวรรณภูมิ

ค่าทางด่วนสามต่อเขารู้ดี
ไม่ถึงร้อยเลย ไม่เป็นไรผมให้สองร้อยนะพี่แท็กซี่ พี่แท็กซี่ก็เอาสองร้อยก็ได้เอาสองร้อย เคยไปอะ อ่า
จากนั้นพอมาถึงคอนโดแท็กซี่นะ
ก็บอกว่าค่าทางด่วนเอ้ยค่าแท็กซี่ ห้าร้อย อืม
สรุปแล้วเหมือนเดิม แต่มิเตอร์มัน
ขึ้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเอง
ก็ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทอะคุณ
เออฝรั่งท่านนี้บอกว่าอ้าวทำไมถึงห้าร้อยล่ะครับ
มัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า แท็กซี่บอก
ก็บวกอีกห้าสิบบาท พอดีนะ ห้าร้อย
ฝรั่งเขาก็บวกเลขเป็นเขาบอกบวกแล้วเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
เพราะว่าที่เขาบอกว่าบวกก็คือบวกการที่เรียกแท็กซี่
จากสนามบินบวกห้าสิบบาทเขาบอกเขาเข้าใจได้นะ
เขาก็บวกแล้วเรียบร้อยมันก็สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ย
ธรรมดาผมเป็นคนชอบให้ทิพย์ฝรั่งเขาบอกแบบนี้
ผมชอบให้ทิพย์แต่คนนี้กับแท็กซี่ผมไม่ขอให้ทิพย์เลย
และ เจ็ดสิบห้า บาทนี่เป็นเฉพาะค่าแท็กซี่
ค่าทางด่วนที่จ่ายไปแล้วเขาไม่ได้ทวงคืน
ไปแล้วสองร้อยก็เกินไปแล้วร้อยหนึ่งอะไรต่างนานา
มันก็เกินไปแล้วนะฮะแท็กซี่ก็บอก

สรุปค่าโดยสารทั้งหมดเจ็ดร้อยบาทวันนั้น

ล่าสุดเนี่ยนะคะหลังจากที่เขาถ่ายทะเบียนมาค่อนข้างชัดเจนเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ติดตามตัวคนที่ขับรถแท็กซี่คนนี้ได้แล้วนะคะ
ชื่อว่านายทองคำสะแก้วอายุห้าสิบปี
เป็นคนขับรถแท็กซี่เลขทะเบียนชัดเจน หนึ่ง มมกไก่ เก้าเจ็ดสี่เก้า กรุงเทพ

โดยนายทองคำยอมรับว่าผู้จาไม่สุภาพจริง
แต่อ้างว่าในแม็กซ์พูดความจริงไม่หมด
ทำให้ตัวเองเสียภาพลักษณ์ที่ผ่านมา
เขาไม่เคยทำเรื่องเสียหายหรือว่ามีประวัติด่างพร้อยเลย
แถมยังเคยได้รับรางวัลแท็กซี่ดีเด่นด้วย
ก็เลยอยากให้สังคมฟังความทั้งสองด้านนะคะ
ฟังเสียงคนขับแท็กซี่ หน่อย ค่ะ พยายามที่จะ เหมาค่าแท็กซี่นะครับ และผมก็ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยในการขับแท็กซี่มานะครับ มีแต่ชื่นชม และก็เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดนะครับ แต่ถ้า

ส่วนที่เก็บค่าทางด่วนเขาก็เก็บแค่๑๐๐บาท
ไม่ใช่เรียก๓๐๐บาทตามที่ชาวต่างชาติอ้าง
แล้วตัวโชเฟอร์เขาบอกเขาก็เลยโมโหเหมือนกัน
อะไรเนี่ยเรื่องมากอะไรก็เลยโมโหเหมือนกัน

เขายอมรับตรงผู้จำไม่ดีใส่นี่แหละ
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็ฟังทั้งหมดแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายทองคำก็ต้องถูก
เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกสั่งปรับเปรียบเทียบปรับ
ตามพรบรถยนต์ในอัตราสูงสุดก็คือ หนึ่งพัน บาท
ข้อหาแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
ขณะที่ทางท่าอากาศยานเอง
ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะถอดรายชื่อนายทองคำ
ออกจากการเป็นสมาชิกที่ให้บริการแท็กซี่
ในสนามบินอีกต่อไปหรือไม่
ส่วนชาวต่างชาติรายนี้นะคะ ที่เขาพูดจาภาษาไทยเนี่ย
ชัดเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณแดนนี่แม็กซ์นะคะ
เป็นเจ้าของเพจสอนภาษาอังกฤษ